อะตามต่อกันเรื่องของบรรยากาศการเลือกตั้งนะคะ
ของศิลปินดารา คึกคักคึกคัก อ่าคนดัง
วันนี้นะคะ ไปติดตามจากรายงานของคุณจักรีนเลยนะคะ บรรยากาศของการเลือกตั้งนะคะ
ในฝั่งของศิลปินดาราปีนี้นะคะต้องบอกว่าคึกคักสุดเลยล่ะค่ะ
อย่างที่เรารายงานข่าวไปในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็มีซูเปอร์สตาร์ชื่อดังพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตค่ะ
รวมไปถึงเจ้าหญิงแห่งวงการนะคะพี่แอนทองผสมก็ออกมาใช้สิทธิ์กันค่ะ
หรือจะเป็นนะคะท่านนี้เลยนะคะเป็นนางเอกชื่อดังนางเอกอเจ้าค่ะ
ล่ารานีค่ะที่พาคุณแม่ออกมาเลือกตั้งที่เขตเคหาอเงิน
หน่วยเลือกตั้งเขตที่สิบห้าพร้อมเปิดใจนะคะ
อยากให้ผู้ว่าคนใหม่แก้ปัญหาเรื่องปากท้องของคนสายใหม่ค่ะ
เช่นเดียวกับตลกชื่อดังค่ะคุณแจ๊ดชวนชื่นแล้วก็ภรรยาคุณแจงค่ะ
แม้เมื่อคืนนะคะจะไปงานคอนเสิร์ตมาแต่ก็ไม่ขอนอนหลับทับสิทธิ์
ลุกขึ้นมาเข้าคู่หากากบาทเลือกผู้ว่า
กรุงเทพมหานครคนต่อไปค่ะขณะที่ในโลกโซ
นะคะเราก็จะเห็นดาราเนี่ยเช็คอินเข้า
หากันเพียบเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตลก
ก็บินจากบุรีรำนะคะมาเลือกผู้ว่ากรุงเทพธนากรโดยตรงค่ะ
และล่าสุดตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณแคทริยาอิงลิชนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แคทค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขตโรงเรียน
ใช่ค่ะอยู่โรงเรียนเทพลีลาเนอะ

ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะจริงแล้วก็อยากจะเชิญชวนประชาชนทุกคนเหมือนกันนะคะ

เพราะฉะนั้นรีบออกมาใช้สิทธิ์กันเลยนะคะ
แล้วก็ฝากถึงแฟนไทยรัฐทีวีที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ยังมีเวลาถึงห้าโมงเย็นอย่างที่พี่แคทบอก

ผู้ว่ากรุงเทพคนใหม่จะได้มาช่วยแก้ปัญหาให้เราด้วย

แล้วก็เผื่อเวลาด้วยเนาะเผื่อรถติดอะไรอย่างนี้ก็นะคะ

กะรีนรายงานนิพนธ์ถ่ายภาพสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณจักรีนนี่คือไปเกาะติดเฉพาะแบบคนดังๆเลยนะว่าใครไปใช้สิทธิ์กันบ้างนะคะ